มาแล้วค่ะตามที่รับปากไว้เลยนะคะ

เป่าปาวลีค่ะเดินทางไปไหว้สักการะนะคะ
แม่พึ่งที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ

เปาจ๊ะเปาจ๋ามีเสียงเซ็มซีจากแม่พึ่งมาด้วยหรือเปล่า
บันเทิงไทยรัฐค่ะเลยรับหน้าที่ไปถามมาให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
สาวเปล่าเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะผ่านวีดีโอคอลค่ะ
ตั้งใจไปไหว้ขอพรคุณแม่พึ่งเรื่องงาน
แล้วก็พาคุณสามีคุณเอิร์ทไปไหว้ด้วย
แล้วก็ไปฝากเนื้อฝากตัวนะคะในฐานะลูกหลานเขยสุพรรณค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่แต่งงานกันนะคะกับคุณเอิร์ทเนี่ย
ยังไม่เคยไปเลยสักครั้งเดียวนะเนี่ยเป็นครั้งแรกของเขาเลยนะคะ
ก็เลยรับหน้าที่เสี่ยงเซียมซีแล้วกันนะคะ
เพื่อขอโชคขอลาบจากแม่พึ่งมาให้แฟนคลับด้วย
แต่ว่าจะเสี่ยงเซียมซีได้เลขอะไรไปฟังจากปากเป่าเอาเองละกันจ้า
ให้เอิร์ธเป็นตัวแทนค่ะ เพราะว่าหนูไปทุกครั้งหนูก็ขอเนาะ
ขอได้เลขแต่ว่าก็ไม่เคยถูก
ทีนี้ก็เลยให้ให้เขยสุพรรณไปครั้งแรกก็ลองเอ่อเสี่ยงทายดูค่ะ

ไปกลับกันบอกเอง
เออเมื่อกี้ตัวเลขมันผ่านไปไวมากเลย

เนี่ยถ้าใครติดตามเรามาตั้งแต่ต้นรายการจะได้เปรียบคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ไม่ถามไม่ได้เลยคือ
สวยมากเลยต้องบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนบันเทิงคนแรกเลยนะ
เปล่าค่ะบอกว่าเป็นการถ่ายแฟชั่นผ้าไทยโบราณครั้งแรก

เพราะว่าทุกอย่างถูกเนรมิตมาแบบจัดเต็ม
แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชื่นชมนะคะ
แล้วก็ชื่นชอบว่าออกมาสวยงามมากเลยจ้า
ก็รู้สึกขนลุกค่ะขนลุกมาก
คือตอนแรกที่คุยกันไว้
คือเราไม่คิดว่ามันจะออกมาแบบอลังการขนาดนี้
ซึ่งปีนี้ก็เขาอยากได้ความขลังเพราะว่ามากับช้าง ซึ่งก็ต้องการแบบ inner แบบมาแบบทรงพลังอะไรเงี้ย นะคะ โอ้นะใส่ชุดไทยเต็มองค์ขนาดนี้รอ
เป็นใครก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะเพราะว่าไม่ใช่มีใครเนี่ยจะได้ใส่ง่าย
ชุดไทยเต็มเครื่องแบบนี้ ถูกต้องที่สำคัญสามหกนะคะ คุณผู้ชม ความความจำดีมากเลยแจ๊กกะลีน